ฝั่งละครแกมมี่กันหน่อยถ้าใครได้ติดตามละครเขาเนี่ยคุณจะต้องสะดุดตากับพระเอกหน้าหล่อลูกครึ่งคนนี้แน่นอน
ลุคอิชิคาว่าฟังชื่อก็รู้แล้วไม่มีความเป็นไทยเจือปนแน่นอนนะคะ
แต่ทำไมเล่นละครได้พูดภาษาไทยก็ได้ด้วย
แล้วความหล่อเนี่ยมันสะดุดตากล้าวใจจริงเลยคุณผู้ชม
ด้วยความที่น้องนี่นะคะมาทำงานในเมืองไทย

แต่ปัญหาใหญ่ของหนุ่มลูกครึ่งคนนี้
เห็นทีจะเป็นเรื่องภาษาที่ต้องใช้สื่อสารนี่แหละคุณผู้ชม
น้องลุ๊กเนี่ยเขาอยู่เมืองไทยมาหลายปีแล้วนะ
บอกเลยว่าปีแรกลุ๊กบอกว่าผมก็ฝึกทุกวัน
แต่ว่ายังพูดไม่ได้ภาษาไทยเรามันยุ่งยากเหมือนกันนะ
วรรณยุคก็ดีการออกเสียงต่างก็ดี
ลุกบอกว่ามันยากสำหรับผมไปทั้งหมดเลยพี่
แต่พออยู่ไปนานรักเมืองไทยไงเจอคนไทยทุกวันค่ะ

ฝึกฝนได้ดีทีเดียวแบบไม่ต้องมีครูค่ะ
เพราะว่าอะไรเจอเพื่อนเจอทุกคนร่วมงาน
มาจนตอนนี้ลุคบอกว่าปลื้มใจมาก
เพราะว่าใช้ภาษาไทยร้องเพลงก็ได้เล่นละครก็ได้
พี่อยากสัมภาษณ์ผมก็ตอบได้
แต่ที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
หนุ่มลุคเขาตั้งใจเอาไว้เลยบอกว่า
อยากจะพัฒนาภาษาไทยให้ดีกว่านี้

แล้วก็ให้คุณผู้ชมคนไทยเชื่อว่าตัวเองเนี่ย
ผมเป็นนักแสดงไทยนะครับ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หนุ่มลุกกันหน่อยจ้า
อยู่กับคนไทยทุกวันไปงานไปอยู่กับเพื่อน
พยายามพูดไทยกับใคร
พยายามแบบห้ามตัวเองเวลาจะจะเข้าไปพูดภาษาอังกฤษอะไร
ปีครึ่งแรกที่มาเมืองไทย
เราอยู่กับครูพยายามพูดคำประโยคนึง
ที่เป็นแบบ ใช้วรรณยุกต์ทั้งห้าทั้งห้าอัน
เสียงเราพูดไม่ได้สักที
อะไรที่เป็นคำเล็กแต่เป็นเสียงสูง
อย่างเช่นผม ตอนแรก
อนนั้น แต่หลังจากนั้นถ้าแบบ ผ่านไปได้ก็ไม่เป็นไรแล้ว ตอน นั้นอยากมีศัพท์ใหม่ๆที่แบบศัพท์วัยรุ่นศัพท์ไทยที่เราเรียน สับ ตาตาหลุด ตาแตก สุดสุดฤทธิ์ ตาหลุดตาแตก อ่า น่า เอ็นดู เออ เชอรี่ เขินจริงอะ อุ้ย สุด ปังอะ ตาแตก เลิศ เออดีทุกอย่างจริงสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะลุคอิชิคาวะก็ติดตามผลงานน้องไปเรื่อยๆแล้ว

สิจ๊ะ เออเนี่ยเปิดทางเลยนะ มีแฟนเป็นคนไทยค่ะรับรองเก่งภาษาไทยแน่นอนนะ